คุณผู้ชมครับ ญาติของธีรพงศ์กลางสุวรรณหนึ่งในแรงงานไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสนะครับ
ยิงเสียชีวิตในแคมป์คนงาน พวกเขาได้ดูภาพที่โหดร้าย จนต้องร้องไห้ออกมาครับ
ทันทีที่ได้เห็นคลิปอันโหดร้าย ญาติญาติและภรรยาของธีรพงศ์ร้องไห้
มีท่านหนึ่งเป็นลมหงายหลังไปเลยครับญาติญาติต้องเข้ามาประคองและประถมพยาบาล
คุณผู้ชมครับภาพเหตุการณ์นะครับมันคือการถูกโจมตีฮะ
นี่แหละครับ คือธีรพงศ์เนี่ยเขาไปอยู่ในแคมป์

แคมป์นี้นะครับเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวที่อิสราเอลครับมีเพื่อนคนงานรวมหกคนด้วยกัน
นางวัฒนาเทพแก้วแม่ยายของนายธีรพงศ์เป็นลมไปเลยครับ
เป็นลมไปญาติญาติต้องประถมพยาบาล
นางสาวสุดาเทพแก้วหรือคุณดี้อายุสามสิบหกปีภรรยาของคุณธีรพงศ์
เล่าบอกว่าคลิปที่เห็นฉันจำได้
ฉันคุยกับสามีหลายรอบนี่คือที่พักของสามีฉันจริง
คือคุณผู้ชมครับเธอเพิ่งคุยกับสามีครั้งสุดท้ายน่ะ
เสาร์นะครับส่วนใหญ่ได้คุยครั้งสุดท้ายวันเสาร์แล้วขาดการติดต่อ
เธอยังถามเลย เธอ สถานการณ์ในอิสราเอลตอนนี้เป็นยัง ไงบ้าง เพราะว่าบ่ต้อง ห่วง กูจะเลี้ยงลู
ส่งข้อความไปหาสามีสองข้อความสุดท้ายข้อความแรกบอกว่า

เปิดออนไว้หน่อยก็หมายถึงไอ้ช่องทางที่คุยกันเนี่ยออนไว้นะเธอ

คุณผู้ชมครับสองข้อความนี้

เธอแต่งงานกับสามีมาเกือบยี่สิบปีมีลูก
เป็นลูกสาวสองคนคนโตในสิบแปดโตแล้วเป็นสาวแล้วนะครับ
คนเล็กก็เป็นสาวแล้วเหมือนกันอายุสิบหกปี
ก่อนหน้านี้ครับสามีทำไล่มันสำปะหลังกรีดยาง
แต่ทำไมทำไมอยากไปทำงานเกษตรที่อิสราเอลล่ะ
นะครับเพราะว่าคือมีประสบการณ์แล้วไงนะครับ

เพราะรู้มาว่าไปทำงานอิสราเอลเนี่ยงานเกษตรรายได้ดีครับ
แล้วอยากปลดหนี้ครอบครัวมีหนี้ครับนี่หนี้เท่าไหร่ครับ
หนี้อยู่ล้านกว่าบาท มีสัญญาทำงาน ห้า ปี สาม เดือน
ณตอนนี้ไปทำมาแล้วสองปีสิบเดือน
ได้เงินเดือนเดือนละห้าหมื่นบาทส่งกลับมาส่งกลับมา
กำหนดจะกลับมาบ้านจะกลับมาเที่ยวบ้าน
ตุลาคมนี้อีกสามวันสี่วันนี้นะครับ
นัดกับญาติญาติกันไว้แล้วโอ้โหแต่สุดท้ายสามีเธอยังไม่ได้กลับมาครับ
บอกว่าบ่ต้องห่วง จะเลี้ยงลูกเอง
บ่ต้องห่วงดอก นอนหลับให้สบายซะ พ่อเมื่อยแล้ว
เราสู้มาเมื่อยมาคักแล้ว บ่ต้องห่วงแล้วจ้ะ
นั่นคือพี่สุดาครับเมียพี่ธีรพงศ์ครับแม่ล่ะ
นางวันนี้กลางสุวรรณอายุหกสิบปีแม่ของนายธีรพงศ์ครับ
มาจากหนองบัวลำพูมารอฟังข่าวลูก
บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวนะครับ
พี่น้องสี่คนนี่ลูกชายคนเดียวเลย
พอเป็นข่าวขึ้นมาแม่พยายามหาช่องทางติดต่อ
ลูกแม่พยายามหาช่องทางติดต่อลูกติดต่อไม่ได้
นักข่าวเอ้ยตอนนี้แม่เครียดทำอะไรไม่ถูกแล้ว
นายสาคอนกลางสุวรรณอายุหกสิบสองปีคนนี้พ่อครับ
พ่อเล่าบ้างบอกว่าโอ้นักข่าวมันมีลาง
พ่อเนี่ยนะฝันว่าฟันโยกแล้วเอามือดึง
มือดึงฟันแล้วก็คว่างทิ้ง
ตอนแรกคิดไปว่าสงสัยจะเป็นลุงละมั้ง
สงสัยจะเป็นลางจากลุงแล้วมั้ง
ลุงคือลุงนอนป่วยคิดว่าสงสัยลุงจะเสียแต่ไม่ใช่ครับ
แต่กลายเป็นลูกชายที่ไปทำงานต่างประเทศเสียชีวิต
วันที่รู้ข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหม
ลุงที่นอนป่วยที่เบิร์ตเล่าเมื่อกี้ก็เสียชีวิตตามกันไปวันเดียวกันเลยครับ